ที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมว่าช่วงนี้แหมอากาศเปลี่ยนแปลงกันแล้ว
แต่หนาวแค่ไหนก็ไม่แคร์เพราะว่าตัวแม่เขาอยากจะโชว์
ที่โชว์ที่ว่าเนี่ยคือโชว์สรีระรูปร่าง
บิกินี่กันแซ่บรึ่มเลยทีเดียว
จะมีตัวแม่คนไหนกันบ้างไปติดตามพร้อมกันค่ะ
เริ่มกันที่ตัวแม่คนแรกก่อนละกันจากวิกพระรามสี่ค่ะ
เป็นสาวโบเบนเจวันมากับทูพีช
ทั้งแบบสีดำแล้วก็สีทูโทนอวดส่วนสัตว์โค้งเว้าสุดเซ็กซี่
หนุ่มเนี่ยบอกเลยว่าดูแล้วไม่ระคายตาแน่นอน
เพราะว่าแมทนี้ไร้เงานักแสดงหนุ่มก๊อตจีรายุร่วมเฟรมค่ะ
ต่อกันที่ฝากนางแบบก้านยาวค่ะหันไปเอาดีเรื่องกีฬาอย่างโยยศวดีวิ่งแทบตาย
หุ่นเพลียวมาสิคุณไม่ต้องพูดถึงว่าหุ่นเขาเฟิร์มขนาดไหน
ดูจากภาพที่เจ้าตัวนะคะโพสต์ขึ้นอินสตราแกรมนี่ขนาดแค่ด้านหลังค่ะ
ทำเอานุ่มใจระทึกกับช่วงขาที่เรียวจริงแล้วก็ยาวมาก
แล้วไปต่อกันที่บ้านนี้เลยคุณนานทีนะคะจะเอิดอวดความเซ็กซี่อย่างเก๋ชนระดา
อันนี้ให้เสียงจากเราเหมือนกันเห็นปุ๊บเลยให้เลยอู้หูเลยนะฮะ
ขอมาในชุดบิกินี่สีดำค่ะเรื่องรูปร่างไม่ต้องพูดถึงนะ
ดีกรีนางแบบเก่าสักอย่างทั้งฟิตแอนด์เฟิร์มแน่นอน
แต่ที่ชนะเลยยกให้นะกลบลมหนาวกันเลยทำเอาร้อนฉ่าทั้งโลกโซเชียล
ยกให้กับแก๊งตัวแม่ที่หอบฮิ้วกันไปเที่ยวทะเลเมาดีฟค่ะ
คุณแม่อันนี้คุณแม่จริงเป็นตัวแม่และเป็นคุณแม่ด้วย
คุณแม่น้องนิรินอย่างคุณหนิงปานิตา
และนำทีมความแซ่บเฟอร์ท่าสะพานโค้งโชว์กันมาแล้ว
คุณอ้ำพัชราภาค่ะหนุ่มเนี่ยถึงกับเกิดอาการตาค้างหายใจกันไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว
เพราะว่าลีลาการโพสต์ท่าถ่ายรูปของสาวอ้ำทุกรูป
โอ้โหเซ็กซี่ขยี้ใจบอกได้คำเดียวว่าแม่ก็คือแม่ แม่
อยากจะลารายการด้วยท่าสะพานโค้ง
คือที่ฉันเห็นแล้วแบบโอ้โหแต่ละคนนี้แซ่บไม่แพ้กันเลย เพื่อนๆ
คะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป